กรณีน้องชมพู่ที่หายตัวไปจากบ้านพัก
แล้วก็ไปเจอน้องเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟในจังหวัดมุกดาหาร

ตำรวจก็ยังไม่สามารถที่จะจับตัวคนร้ายได้
แม้ทางครอบครัวจะส่งผลไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
คือผลออกมาล่าสุดจากการส่งไปชนะสูตร
ก็มีการพบร่องรอยการถูกล่วงละเมิด
แต่ไม่พบคราบอสุจิ
ก็เลยสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะพยายามกระทำอะนะคะแต่ไม่สำเร็จ
คุณผู้ชมคะรายงานล่าสุดผลการตรวจร่างกาย

จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พบว่าร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมีร่องรอย
แต่ก็ไม่พบคราบอสุจิของบุคคลอื่นในช่องคลอด
ซอกเล็บ ไม่ปรากฏ ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่นปะปน
ซึ่งอาจเป็นผลมาจากสภาพศพที่เสียชีวิตในลักษณะเปลือย
แล้วก็ถูกทิ้งไว้ในป่าเป็นเวลานาน
หลักฐานจึงเสื่อมสภาพลง
สันนิษฐานนะคะในพฤติกรรมของคนร้ายอาจจะพยายามลงมือกระทำต่อเด็กหญิง

หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำหลักฐานอื่นที่พบในจุดเกิดเหตุ
ให้กองพิสูจน์หลักฐานดำเนินการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อดูว่ามีร่องรอยของคนร้ายเนี่ยหลงเหลืออยู่อีกหรือไม่
ขณะเดียวกันตำรวจจะตรวจสอบเส้นทางเข้าออกทุกเส้นทางในหมู่บ้านกกตูม
ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปด้วย
นั่นก็คือในช่วงเวลาช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตั้งแต่ช่วงค่ำ
ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
โดยจะมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบนถนนสายหลัก
แล้วก็ตรวจสอบจากทะเบียนประวัติที่ด่านตรวจโรคโควิด สิบเก้า

ซึ่งจุดนี้ห่างจากบ้านน้องชมพู่เนี่ยไปประมาณห้ากิโลเมตร
นอกจากนี้นะคะจะมีการตั้งรางวัลให้กับคนพบเสื้อของน้องชมพู่
ที่น้องสวมใส่ในวันที่เกิดเหตุด้วย
ตั้งรางวัลไว้เป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะชุดสืบสวนก็จะลงพื้นที่อีกครั้ง
ในการปฏิบัติการค้นหาพยานหลักฐาน
เดี๋ยวจะมีการนำสุนัขตำรวจด้วยจากกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะนำเข้าพื้นที่ไปเลยนะคะที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจุดที่พบน้องชม
ไปไปตรวจหา หลักฐานของคนร้ายหรือว่าเสื้อผ้าของน้องที่ยังหายไปยังไม่เจอรวมถึงหลักฐานอื่นๆด้วยเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะนำเจ้าตัวนี้ลงไปช่วยค้นหาหลักฐานอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ